บางคนก็บอกโอ้โหสงสัยถูกไก่เนี่ย
ปรากฏเอาไปตั้งไม่นานล้มหงายหลังตึงแบบนี้ซะแล้วนะฮะ
หงายหลังทั้งคอหักด้วยคุณ
ท่ามกลางไก่ที่มองอยู่
ไก่ก็บอกอ้าวพี่ล้มหงายหลังตึงแบบนี้เลยเหรอครับ
ที่อยู่ที่วัดเจดีไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชนะครับแหม
นอนล้มอยู่ในกองรูปปั้นไก่ชน

หัวหลุดออกมาแบบนี้เลยเพจดังเมืองคอนได้โพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าไก่จิกหัวหลุดตายซะแล้วอุลตราแมนวัดเจดี
ชาตะหนึ่งเก้าหกเจ็ดมรณะสองพันยี่สิบสองคุณ
พร้อมกับภาพอุลตราแมนหัวขาดแล้วก็ชำรุดในดงสุสานรูปปั้นไก่นี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะถ้าย้อนกลับไปหน่อยนี่อุลต้าแมนของใคร
ของนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอร์
ก่อนหน้านั้นนำมาแก้บนเอาไว้แก้บนไอ้ไข่วัดเจดี
เมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะคุณ
จำได้สิมันก็เป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตไง
กว่าจะยกไปกว่าจะยกตั้งได้นะคุณนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายอะ
สูงตั้งห้าเมตรแบบนี้แล้วเหมือนกับแบบใหญ่ที่สุดเลยนะ
ใช่ฮะนี่ตัวเดียวในโลกใบนี้นะฮะแล้วก็เจ้าตัวเขียนข้อความ
เล่าผ่านไอจีส่วนตัวของไฮโซปอลระบุว่าอุลต้าแมนสูงห้าเมตรครับ
ตัวเดียวในโลกใบนี้นะครับไปขอพรไอ้ไข่วัดเจดีเมื่อสองปีที่แล้ว
สำเร็จได้ตามเป้าหมายครับปรากฏว่าเอาไปตั้งไว้สามตุลาคม
คุณหงายเก๋งตายไปซะแล้ว นะฮะล้มตึงไปซะแล้วนะฮะ อ๋อ ค่ะ
ทางด้านของผู้ดูแลสถานที่วัดเนี่ยนะฮะก็เล่าให้ฟังนะฮะ
ล้มจนคอหักเพราะไปตั้งในที่โล่งคุณ

ช่วงนี้ที่นครศรีมีลมกระโชกแรงฝนตกทุกวันเลย
เคลื่อนย้ายไปไว้ในสุสานไก่อย่างที่เห็นแล้วฮะ

แล้วมันก็มีเรื่องแบบว่าคนทำอะไรทำไม่ดี

ใช่นะฮะก็ลือกันไปบอกว่าไก่จิกบ้างแหละนะฮะ
ไข่ชอบไก่ชอบรูปปั้นอะไรแบบนี้นะคุณนะ
แต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์

มันไม่มีอะไรที่แบบคอยเหมือนกับดามเอาไว้เลยนะ
คอยยึดคอยปักลง กับพื้นไม่มีนะฮะ ไม่มีเลยอะ
ฟังเสียงคนดูแลสถานที่หน่อยนะครับ

มันก็ล้มได้เพราะลมแรงด้วยนะครับ

ตรวจสอบที่สุสานไก่ของวัดเจดีไอ้ไข่อีกครั้งนะฮะ
หัวขาดนอนหงายเก๋งอยู่แบบนี้นะครับ
ก็วางกองรวมกับซากรูปปั้นไก่ชนนะฮะ
พบว่าหุ่นรูปปั้นที่สร้างด้วย
อันนี้คุณเป็นโฟมผสมปูน นะฮะอ๋อ
น้ำหนักเนี่ยทั้งตัวเนี่ย ค่ะ
กิโลกรัม คุณนะฮะ อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นโฟมผสมปูนนะ
ตอนข่าวแรกออกมาแต่ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสำรวจแล้ว

โฟมล้วนไม่มีปูนผสม
มันก็จะเบาแล้วมันไม่แข็งแรงใช่ไหม
ไม่แข็งแรงฮะแตกหักง่ายด้วยนะครับ

อีกอย่างตรงเท้ามันเนี่ยก็คือ
มันมีแค่เท้ามันไม่มีฐานปูนอื่นที่เอาไปยึดเอาไปตั้งไว้นะฮะ
ทางวัดก็เลยบอกว่าโอ้กลัวอันตราย
ก็ต้องย้ายไปเก็บรวมกับหุ่นไก่ชนพื้นที่สามสิบไร่นะฮะ
คือทางวัดก็ยืนยันบอกว่าคือมันล้มเสียหายซะก่อน